เรื่องราวที่มันเกิดกับการที่ขับรถแล้วก็กระทบกระทั่งกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
มีเจ้าที่ศาลคนหนึ่งก็เป็นสุภาพสตรี
ขับรถไปที่เลนขวาไปเจอรถกระบะอยู่ข้างหน้า
ขับช้าหน่อยไม่ยอมหลบให้ก็เลยบีดแร่ใส่
ทีนี้พอบีบแปรใส่กระบะก็ไม่หลบเธอพยายามแซงซ้ายไป
พอขับเลยไปได้ยินเสียงปืนตามหลังมาสามถึงสี่นัด

ขับรถหนีตายสุดท้ายรถไปตกคูน้ำ
รถก็เสียหายติดตามเหตุการณ์นี้นี่เลยฮะสภาพรถดูสิครับ
พนักงานสอบสวนสพโคกคามครับ
ซึ่งก็หมายเลขทะเบียนนะครับ
ชช้างฮอนคูกสี่เก้าเก้าเจ็ดกรุงเทพมหานครที่หัวรถเนี่ย
ตกลงไปร่องข้างถนนแบบนี้
บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตทถนนเอกชัย
พื้นที่โคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ

แต่ว่าเหตุการณ์นี้เธอเองก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะฮะ

คือนางสาววิไลวันมูลทาอายุสี่สิบหกปีแล้วค่ะ
เป็นเจ้าของรถยนต์คันเกิดเหตุก็บอกว่า
คือตัวเองเป็นเจ้าพนักงานสารยุติธรรมชำนาญการ

มีรถกระบะขับช้าอยู่เลนขวา
ทีนี้ก็เลยส่งสัญญาณบอกให้ขับเร็วขึ้นหน่อย

จนต้องบีบแตรเป็นสัญญาณเตือนอีกสองครั้ง
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาจากข้างหลัง สามถึงสี่ นัดค่ะ
แล้วก็มีกระบะนิสันมาสสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับไล่ตามมาติดๆ
ทีนี้เป็นผู้หญิงขับรถคนเดียวกลัวแล้วสิคะ
ก็เร่งเครื่องเพื่อจะเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มน้ำมันแต่ขับมาด้วยความเร็วไง
รถก็เลยเสียหลักตกร่องน้ำหน้าปั๊มน้ำมันอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
ช่วงจังหวะตัวเองกำลังจะแซงรถด้านด้าน

ก็เลยตกซ้ายเพื่อ
ที่ช่วงจังหวะที่จะเร่งแซง
แล้วรถยูเทิร์นมาเราก็เลยบีบแตรส่งสัญญาณเตือนสองทีว่า รถเราไม่สามารถเบรกทันนะ บอกเขาสองทีว่า เออรถรถเราเบรกไม่ทันก็แค่นั้นนะคะ
นี้พนักงานสอบสวนก็คาดการณ์ว่าผู้ก่อเหตุอาจจะไม่พอใจนะครับ
ที่ผู้เสียหายเขาบีบแตร่ไล่จึงชักปืนยิงคมคู่
ซึ่งจะสอบสวนพยานแล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณจุดที่เกิดเหตุ
เพื่อติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อย่างที่บอกนะคนสมัยนี้หัวร้อน

ก็ถึงขั้นกับยิงกันเอาชีวิตกันแบบนี้อันตรายมากทีเดียว
ดิฉันในฐานะที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ขับรถคนเดียว

ก็รู้สึกหวาดกลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะกรณีแบบนี้คือไม่ได้ตั้งใจหรอก
แต่ว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าแหมขับเร็วหน่อยได้ไหม

แต่ว่ามีลักษณะการมีเสียงปืนมายิงไล่ท้ายแบบนี้น่ากลัวนะคะ
ถ้าเป็นคุณมรดีนะฮะมีคนมาขับรถปาดหน้า
เราจะแก้ไขปัญหาหรือว่าจะทำให้เรานั้นไม่โมโหยังไงดี
ดิฉันคงขับต่อไปตามทางของดิฉัน

เพราะอย่างที่บอกตอนนี้ข่าวคราวมันทำให้เรากลัวไปแล้ว
ปาดไปค่ะแต่อย่ามาทำให้รถเราเสียหาย

ถ้าเกิดทำผิดง่ายครับแค่ขอโทษเท่านั้น
เรื่องที่มันร้ายร้อนมันจะเย็นลง
เย็น ลงนะขับรถอย่า ใจร้อนกันละกัน ค่ะ นะครับอืมใช่ครับ